นี่แหละครับที่ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรนะครับ
แล้วก็กลุ่มเส้นได้ที่เข้าไปช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ในการที่เราจะต้องต่อสู้กับโควิดสิบเก้าใช่ไหมฮะ

เกิดเรื่องขึ้นแล้วครับเกิดอารยะขัดขืนขึ้นที่นครศรีธรรมราช
เพราะว่าสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
มันมีความผิดพลาดสูงมากจากกรณีที่ท่านนี้แหละครับ
คุณหมอจรัสพงศ์สุกรีสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
เนื่องจากมันเป็นผลลวงหรือว่ามีค่าเบี่ยงเบนสูง
พบตั้งแต่ผลลวง นะครับผลลบลวงจำนวนมากเลย
เพราะว่ามีการเอาไปตรวจชาวบ้านที่ทุ่งใหญ่ หนึ่งพัน คน
พบว่าติดเชื้อหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะฮะ
วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านพูดถึงเรื่องนี้
ท่านบอกว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ถูกต้อง
เพราะจุดประสงค์คือการแจกจ่ายให้ประชาชนได้ตรวจด้วยตัวเองได้ง่าย
และชุดตรวจนี้ก็ไม่ได้เอามาใช้ในโรงพยาบาล

ขณะนี้เนี่ยประสานไปยังสสจนครศรีธรรมราชแล้ว
ว่าข้อมูลที่แถลงออกมาเนี่ยน่าจะไม่ถูกต้องนะ
ซึ่งท่านสสจนครศรีธรรมราชก็บอกว่า
จะแถลงข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งฮะ
การสื่อสารอาจจะไม่ไม่ถูกต้องนะครับ
ที่เขาเรียก nasopharyngeal สำหรับ แพทย์ใช้ นะครับ

ถ้ายังดูแล้วอาการยังไม่ดีอะไร
เพราะฉะนั้นเมื่อวาน ได้บอกให้ทางท่านสสจนครศรีธรรมราช
ก็ ก็เรียนท่านว่า ข้อมูลที่ท่าน แถลงมาไม่น่าจะถูกต้อง
แล้วท่านก็บอกแล้วเดี๋ยวท่านจะไปแก้แก้ไขข้อมูล ค่ะ